คุณผู้ชมเมื่อกี้แหมพูดมาเลยตัวเลขอย่างดี

ไม่รู้เหมือนว่าศิลปินคนนี้หรือเปล่านะคะ
เขาอาจจะดูบันเทิงไทยรัฐแล้วเขาก็ถูกก็ได้นะ
พี่ดาวมายุรีเป็นไงคุณผู้ชมค่ะ

ใบเป็นเลขท้ายสามตัวหลังนะคะสองหนึ่งสาม

พี่ดาวมะยุรีนะเผยว่าเลขนี้
ได้มาจากโชคของแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์
มิถุนายนวันครบรอบสามสิบปีที่แม่พึ่งนั้นจากไปคุณผู้ชมค่ะ

พี่จิ้งหรีดขาววงเทวันคนนี้ก็เลิศอยู่นะคะ
ไปทำงานข้างนอกมากลับมาถึงบ้าน

ปรากฏว่าศูนย์สองเหมือนกัน

เอามาให้เราไปขึ้นให้ก็ได้นะคะ
เอามาดูต่อละกัน
ฮายอาภาพรบอกเลยว่างวดนี้ไม่โบ๋นะจ๊ะ

ไม่ว่าจะเป็นเลขสามตัวหน้าแล้วก็สองตัวท้ายศูนย์สอง
แม่ฮายเนี่ยบอกงวดนี้คิดว่าจะไม่ถูกซะแล้ว
แต่ไปมาโอ้โหคุณผู้ชมอย่างที่เห็น

เปิดใจกับเราบอกว่าโอ้โหในชีวิตเนี่ยค่ะ

คุณประจักรชัยนะคะเดินทางไปขอโชคลาภ

คุณผู้ชมปีนี้ทาเวทมาจริงนะคะ
ไปบูชาเหรียญหลวงปู่แสงกับครูบาชัยเนี่ยค่ะ
ที่อำนาจเจริญปรากฏว่าคุณผู้ชมค่ะ
โอ้โหหน้าแป้นหน้าบานไปเลยค่ะ

คุณวัดสิบดลค่ะจากคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ

เลยล้อมกรอบสีแดงให้ดูแล้วนะคะ

แม่มัมนี่เขาถูกกรุบกริบแต่มางวดอยู่นะ
ปิดท้ายคนนี้คุณผู้ชมพี่มดดำนะคะ

ซึ่งชาวบ้านก็เห็นทะเบียนรถของพี่มดดำ

เลขที่ออกมันก็ตรงนะคะศูนย์สองว่ากันไปค่ะ
แล้วก็เมื่อวานนี้ในรายการข่าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะค่ะ
คุณแองจี้ก็อันเชิญมาเลยค่ะ
ยกของมาสักการะน้ำดงน้ำแดงค่ะ
สีถวายเจ้าแม่มดดำกันเลยนะคะ
เรียกว่างวดหน้าโอ้โหรอดูได้เลยเพราะว่า
มดดำเขายังมีของเด็ดอีกเพียบ แสดงว่าแองจี้นี่ก็ได้เยอะเหมือนกัน
จริงเมื่อวานนี้ดิฉันคุยกับคุณมิ้นท

ช่วงนี้เขาบอกว่าพี่มดดำเนี่ยบอกตรงเลยนะ

อ่านข่าวด้วยกันไงข่าวใส่ไข่คุณมิ้นบอกว่าเสียดายจนทุกวันนี้ เจ็บใจ โอ้ย
เจ็บใจไม่ได้ซื้อวันหลังมาบอกเชอรี่นะคะเชอรี่นะรับรองเหมาแผง
นี่จดยันฝาบ้านแล้วนะเลขของบันเทิงไทยรัฐ